การปรับหลักเกณฑ์ใหม่สำหรับผู้ที่ไปขอบัตรเครดิต
ว่าขอสินเชื่อสำหรับคนที่มีรายได้ไม่เกินสามหมื่นบาท
ก็ผ่านมาประมาณหนึ่งเดือนครับทางด้านของผู้ให้บริการบัตรเครดิต
รับว่ายอดของผู้ที่ไปขอบัตรใหม่ลดลงครับ
นายมรเทียนศรีมงคลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบัตรกรุงไทย
มีเกณฑ์การลดวงเงินของบัตรเครดิต
แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลสำหรับบุคคลที่รายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาท
ของธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีผลบังคับใช้ไปแล้วนั้น
ได้ส่งผลกระทบให้มีผู้ยื่นใบสมัครบัตรเครดิตใหม่ลดลงครับ
เนื่องจากว่าสัดส่วนของผู้สมัครนั้นเป็นผู้สมัคร
โดยจะขยายฐานสมาชิกใหม่นั้นไปยังกลุ่มเป้าหมายที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาทให้มากขึ้น
เพราะว่าไม่มีการจำกัดวงเงินแล้วก็จำนวนของสถาบันการเงิน
ขณะเดียวกันก็ยังคงเรื่องของการนำเสนอผลิตภัณฑ์ให้แก่ผู้มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทเช่นเดิม
นะครับโดยในส่วนของบัตรเครดิตนั้นยังอยู่ในสัดส่วนร้อยละ
สินเชื่อส่วนบุคคลมีเพียงร้อยละหนึ่งซึ่งถือว่ายังไม่น่าเป็นห่วง
โดยเน้นกลุ่มลูกค้ารายได้ที่มีมากกว่า สามหมื่น บาท เข้าไปถึงกลุ่มลูกค้ารุ่นใหม่ผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น
แล้วก็ใช้ช่องทางสาขาธนาคารและตัวแทนขายที่กระจายทั่วประเทศเป็นช่องทางหลักในการขายและก็ขยายฐานสมาชิก
แล้วก็ใช้แคมเปญการตลาดที่หลากหลายกระตุ้นการให้ความสนใจของผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายให้ไปสมัครเป็นลูกค้า
ส่วนการบริหารธุรกิจร้านค้าในการรับบัตรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นได้เพิ่มทางเลือกใหม่ให้กับร้านค้า
ด้วยการนำเสนอบริการรับชำระเงินสินค้าและบริการที่หลากหลายครับ
ขยายจุดรับชำระสินค้าชำระเงินตามแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจีนครับ
เพื่อเพิ่มความคล่องแคล่วแล้วก็ช่วยให้ร้านค้านั้นบริหารต้นทุนได้เป็นอย่างดีครับ